ทีนี้ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ตำรวจเขาจับพิรุษ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรี ก็มีสองหนุ่มสาวเนี่ยเขาไปแจ้งความบอกว่าเขาถูกคนร้าย
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบแล้วใช้ไม้ตีแล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์ของเขาไป
แต่ทีนี้จากคำให้การคือแยกสองคนให้การไม่ตรงกันเนี่ย

ตำรวจเขาก็เลยจับพิรุธนะคะ
ยูนุมานและนางสาวอาพรแจ่มดวง
ที่เดินมานั่งอยู่หน้าร้านใช้มือจับกลุ่มที่แขนตลอดเวลา
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยมีเลือดไหลใบหน้าแล้วก็แขนด้วยก่อนจะโทรแจ้งตำรวจบอกว่าเขาโดนทำร้าย
ทำร้ายแล้วยังชิงรถจักรยานยนต์หลบหนีไปด้วยนะคะโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนองตำลึงบ้านเก่า
หน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนอำเภอเมืองชนบุรีเมื่อคืนวานนี้ค่ะ ล่าสุดทางตำรวจ
สภ.ดอนหัวล่อเรียกตัวนายวิโรธให้พาไปชี้จุดที่โดนทำร้ายแล้วถูกชิงรถว่าอยู่ตรงไหน
จะไปเที่ยวตลาดนัดนินจาในตัวเมืองชนบุรีขี่รถกันมาเรื่อย
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าจึงจะแวะซื้อน้ำดื่มแต่เบรกไม่ทันขี่เลยร้านไป
และระหว่างที่กำลังกลับรถกลับมาก็มีคนร้ายเป็นชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบด้านข้าง
จากนั้นคนนั่งซ้อนท้ายใช้ไม้ฟาดมาที่แขนตัวเองและยังโดนแขนของแฟนสาวจนแขนหัก
ก่อนจะทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ที่เกิดเหตุแล้วพากันวิ่งหนีไปหน้าร้านสะดวกซื้อ
จากนั้นคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายก็เลยลงมาขี่รถจักรยานยนต์ของเขาแล้วหลบหนีไปนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์ผู้กำกับการสพดอนหัวล่อบอกว่า
จากการสอบถามนายวิโรธเนี่ยยังพบพิรุธหลายอย่าง อย่างเช่นที่บอกว่าเดินทางมาจากอำเภอเกาะจันทร์
ใช้เส้นทางถนนสุขประยูนแล้วเลี้ยวขวามาถนนหนองตำลึงบ้านเก่า
จริงแล้วเนี่ยเส้นทางนี้เป็นทางอ้อมทำไมถึงมาทางนี้นะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตก็คือตอนเกิดเหตุนายวิโรธบอกว่าคนร้ายตีตัวเองก่อนแล้วไปตีแฟนรวมแล้วเนี่ยตีสองครั้ง
แต่พอไปชี้ที่เกิดเหตุบอกว่าตีครั้งเดียวโดนสองคน
มันก็เลยเหมือนกับให้การไม่ตรงกันค่ะหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
เพราะจากการตรวจสอบประวัตินายวิโรจน์เนี่ย พบว่าเคยต้องโทษจำคุกคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่สภ.เมืองชลบุรีมาก่อนด้วยนะคะ